พาไปที่ชนบุรีค่ะมีสาวไทยทำงานอยู่ในบาร์ญี่ปุ่นแล้วทะเลาะกัน
แย่งลูกค้าแล้วทะเลาะกันบ่อยตีกันประจำเลยค่ะทั้งที่ทำงานที่เดียวกันนะคะ

เหตุการณ์นี้สองทุ่มเมื่อวานค่ะ
ผู้หญิงไทยทำงานในบาร์ญี่ปุ่นอยู่ในโครงการศรีราชานครซอยหกนะคะที่ชลบุรี
ทะเลาะกันถึงขั้นเอาไม้ไล่ตีกันเลย

ชุลมุนวุ่นวายแย่งลูกค้าลูกค้าเป็นชาวญี่ปุ่นที่มาเที่ยวอะนะคะ
จนลูกค้าต้องมาห้าม
นักท่องเที่ยวเองต้องมาคอยห้าม
พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่ามันเกิดขึ้นบ่อย
ตีกันประจำเลยสัปดาห์นึงก็สองสามครั้ง
และทั้งสองฝ่ายก็ทำงานอยู่ในร้านเดียวกันด้วยซ้ำ
ทำไมต้องมาทะเลาะกันแย่งลูกค้ากันแบบนี้
ก็อยากจะให้ใครมาช่วยดูล่ะ
ฝ่ายปกครอง ตำรวจคือคือมาดูให้หน่อย นั่นสิครับ